ส่วนศาลอาญาวันนี้นะครับก็ได้ออกหมายจับโกลัก
ซึ่งเป็นเจ้าของอาบอบนวดนาตารีนะครับ

หลังจากที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
รวบรวมหลักฐานไปขออนุมัติหมายจับ หก ข้อหาเมื่อวานนี้นะครับ
ขณะที่ทีมสืบสวนก็เร่งตามตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาดำเนินคดี

ขณะที่นายสมหมายพัดสิงห์หรือว่ากล้อง
ผู้จัดการสถานอาบอบนวดนาตารีที่ได้อาศัยช่วงชุลมุน

หลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ที่เข้าไปตรวจเมื่อช่วงบ่ายวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ภาพนี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
บันทึกภาพไว้ได้ในวันเกิดเหตุ
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ล่าสุดสารอาญาอนุมัติหมายจับนายประเสริฐสุขี
หรือว่าโกลักษณ์เจ้าของใบอนุญาตอาบอบนวดนาตารี
และนายสมหมายพัดสิงห์ผู้จัดการอาบอบนวดในข้อหา
ร่วมกันค้ามนุษย์ร่วมกันแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
จากเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโดยการค้าประเวณี
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาชักพาบุคคลเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ร่วมกันเป็นผู้ดูแลสถานค้าประเวณีให้สถานที่พักพิงต่างด้าว
ร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต

หลังจากที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
รวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติศาลออกหมายจับเมื่อวานนี้ครับ
ขณะที่พันตำรวจเอกชยุทธ์มารยาทรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
หนึ่งกล่าวนะครับว่าทีมสืบสวนได้เร่งติดตามตัวบุคคลทั้งสอง

โดยข้อมูลของตำรวจพบว่าทั้งคู่ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตำรวจคาดว่าจะได้ตัวมาสอบสวนดำเนินคดีในเร็วๆนี้ครับ